ส่วนข่าวดีของวงการแพทย์ไทยก็คือมีเอกชนพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมานะคะ
ตรวจหาความเสี่ยงที่จะเกิดโรคทางพันธุกรรม ซึ่งตรวจหาได้ถึง หกร้อย โรคค่ะ
ลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีบริษัท
กับบริษัทศูนย์พันธุศาสตร์การแพทย์
ในการสนับสนุนพัฒนามาตรฐานและส่งต่องานบริการ
เกี่ยวกับการทดสอบพันธุกรรมทางการแพทย์ค่ะ
จะนำไปสู่การพัฒนามาตรฐานทั้งระบบการให้บริการตรวจโรคทางพันธุกรรม
ที่มีกลุ่มเป้าหมายครอบคลุมเกือบทั้งหมดกับประชากรทุกอาชีพ
ทุกระดับทุกกลุ่มอายุตั้งแต่ตั้งครรภ์มารดาไปจนถึงผู้สูงอายุ

พันธุกรรมก่อให้เกิดความสูญเสียในครอบครัวค่อนข้างสูง
แต่ว่าเทคโนโลยีทางพันธุศาสตร์
จะช่วยป้องกันการเกิดโรคซ้ำในครอบครัวได้
สามารถทำนายความเสี่ยง
การเกิดโรคได้มากกว่า หกร้อย โรคพันธุกรรม
เช่นโรคที่ก่อให้เกิดความพิการ

รวมถึงการวินิจฉัยโรคทางพันธุกรรมและโรคที่หายาก
หลายคนก็อาจจะมีปัญหา ครอบครัวครับ
ก็คือมีปัญหาว่าเป็นโรคนี้โรคนี้แล้วไม่อยากให้โรคนี้นี่สืบทอดไป
เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีตัวนี้จะทำให้ครอบครัวนั้นรู้สึกสบายใจขึ้น
ว่าโรคจะไม่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม
เป็นฝีมือของวงการแพทย์ไทยก็น่าชื่นชมยินดีนะครับ